ศึกยอดมวยไทยรัฐกันต่อนะครับทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น

การเจอกันของสองมวยเอกของไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
นั่นก็คือไข่วันเล็กต่อหลักสองเจอกับอินทราชัยชห้าพยักษ์นะครับ
เช็คความฟิตกันหน่อยกับคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เทรนเนอร์ของฝ่ายมุมแดงนี่เตรียมแก้วงในเป็นพิเศษนะครับ
เขาก็คือไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
หายไป สองสาม เดือนกลับมาฟิตซ้อมแล้วนะครับ
ไฟล์นี้ข้ามห้วยไปปล้ำกับววิวัฒนานนท์
เพิ่มความแข็งแกร่งจับตาดูต้นอาจซัดถึงนับถึงน็อก
ต่อยนับต่อยน็อกได้เลยครับต้นๆครับ

เราก็น่าจะเดี๋ยวเราก็ป้องกันตัวไล่แขนนู่นไล่แขนนี่เอาครับ

ถ้าว่าสภาพเราไม่ถึงก็นั่นเลยนะ
แต่ว่าเขาก็เด็กช่วงนี้เขาซ้อมเร่งขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ซ้ายนะเขาต่อยเขาต่อยซ้ายนะ ต่อยซ้ายเตะซ้ายบังซ้ายให้ได้ นะ ปั๊บขึ้นหัวปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ
น้ำเงินนี่แก้ทางมวยซ้ายมาเป็นอย่างดีเขา
เปลี่ยนชื่อมา หกเจ็ด ไฟล์นี่แพ้ใครไม่ค่อยเป็นกระแสค่าย
กำลังแรงเหลือเกินพร้อมท้าชน
มาซ้ายแข้งซ้ายไข่วันเล็กนั่นเหรอมาเลยไม่มีกลัว
มันมวยอย่างนี้ว่าหมัดซ้ายแข้งซ้าย
เนี่ย มวยในมวยเรามันมันไม่กลัวหมัดไม่กลัวลูกนี้อยู่แล้วครับ

ไข่หวานเล็กเคยแพ้มาเมื่อสามปีก่อน

ล้างตาได้หรือไม่ต้องติดตามคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ